นี้นะต้องบอกเลยว่าอยากให้ไปดูคนนำเต้นแค่เขาเดินขึ้นเวทีทุกคนก็ยิ้มออกแล้ว

เก้าสิบอะ เก้าสิบสามคุณ แล้วคุณยายเป็นคนนำเต้นนะดูสิคุณยายแข็งแรงมาก

จังหวะไปบ้างเพราะว่าเต้นตามจังหวะไม่ไม่ทัน

ทำไมอะทำไมต้องเหมือนใครอะ
น่ารักมากแล้วคนเอามาโพสต์เนี่ยคือหลานคุณยายนะคะ
คนที่เอามาโพสต์ชื่อว่าคุณสันทิพนัย
โพสต์คลิปความน่ารักของคุณยายแล้วก็บอกเนี่ย
คนนำเต้นที่เรียกรอยยิ้มได้ นี่

คุณยายเจียกเนี่ยมีลูกทั้งหมดสามคน
เป็นคนร่าเริงร้องรำทำเพลงสุขภาพแข็งแรง
ลูกก็หมุนเวียนกันมาคอยเลี้ยงดูคุณยายแกตลอดเลย
เขาบอกว่าช่วงเย็นทุกวันที่ลานหน้าบ้านจะมีการเต้นแอโรบิก
คุณยายก็เลยแม่เดี๋ยวยายนำเต้นเอง
แล้วก็เนี่ยคอยเต้นส่งยิ้มเดี๋ยวขอฟังเสียง
ฝ่ายทางชมรมสังคมสมัย ศิลปะไทยรวมใจอนุรักษ์
วันนี้เจียทวดต้องมาสมัคร
อนุรักษ์ไม่รักโชโนรา
โนรา ศิลปะ

คุณยายแข็งแรงมากมากและมากร้องรำทำเพลงยังได้เหมือนเดิม
คุณยืนตัวตรงเป๊ะไม่ต้องมีไม้เท้าด้วยเต้นยกแข้งยกขาได้ด้วย อายุยืนด้วยมั้ง